ต่อกันที่เรื่องราวดีต่อกันเลยเชื่อว่าหลายคนเนี่ย
ลุ้นกันตั้งแต่ประกาศข่าวตั้งคันจนเขาท้องโตขึ้นมาเรื่อยนะคะ
สำหรับคุณแม่ลูกดิวตอนนี้อายุคันเข้าที่เจ็ดเดือนแล้ว
ได้เวลาแล้วสำหรับการเฉลยว่าตกลงเนี่ย
เบบีในท้องเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายค่ะ
เขาแบ่งทีมกันทายด้วยนะเพราะว่าอะไรเขามีรางวัลให้ถ้าใครได้ทายถูกนั่นเอง
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมคลิปบางช่วงบางตอนกันก่อนค่ะ
โอ้ยกรี๊ดกันลั่นคุณผู้ชมค่ะนี่แหละวินาทีสำคัญ

จ้า พูดชื่อ
ลิ้นคุณเป็นอะไรคะคุณเชอรี่ สำเนียงคุณได้เลยนะคะ อยากจะมีสามีเป็นต่างชาติบ้าง แย่แย่แย่
ท้องแรกลูกชายท้องสองอะนี่ลุ้นท้องสองอะนะ
นี่เขายังไม่คลอด ใจเย็นๆนะ
เออ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปแต่เชื่อแน่ว่าคลอดออกมาปุ๊บกลายเป็นซุปตาตัวจิ๋วแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ